อยู่ ยังหลงเหลือ

อีกเทอมหนึ่งอยู่ครับ ครับ เปิดปหกเปิดเทอม อีกเทอมนึงเลยเหรอ อันนี้ซื้อตั้งแต่ปไหน ปหกมหนึ่งเอ้าปีเดียวเองแสดงว่ามันใส่เยอะ
อะมันก็เลยหนักใช่ไหม เปิดดูสิ อันนี้อะไรครับ โอ้
เออเอาออกมาดูซิเอามาเปลี่ยนเลย
เอามาเปลี่ยนเลย อันนี้คุณครูซื้อให้

มันจะพายได้อีกกี่วันเนี่ยนะ

ปีเดียวเองแสดงว่ามันใส่เยอะมันก็เลยหนักใช่ไหม
ดูอันนี้ เดี๋ยวต้องคุยกับคุณครูก่อน
ต่อไปอะ เข้าเรียนต้องเข้าให้มันตรงเวลาเข้าใจไหม แล้วทีไหม เปิดดูสิ ครับ อันนี้อะไรครับ โอ้ เออเอาออกมาดูซิเอามาเปลี่ยนเลย เอามาเปลี่ยนเลย อันนี้คุณ
มันจะหนากว่าอันธรรมดาอยู่
มันจะโอ้ยสมมุติกับหอบมาหลายหลาย
บักหลาก็เอามาแต่วิชาเรียนตัวลูก

คุณครูถามว่ากระเป๋า มัน

ปหกเปิดเทอมหก ปหกมหนึ่งเอ้าปีเดียวเองแสดงว่ามันใส่เยอะมันก็เลยหนักใช่ไหม ดู

คุณครูก่อนว่า อันนี้อะคุณครูเอาให้ ทีนี้อะ

เวลาเข้าใจไหม แล้วทีนี้ เปิดดูสิ ครับ อันนี้อะไรครับ โอ้
เรื่องราวความสุขเหล่านั้นก็ยัง
เอาออกมาดูซิเอามาเปลี่ยน

เอามาเปลี่ยนเลย อันนี้คุณ
ซื้อให้เพราะว่าเป็นเด็กดีด้วยนะ

มันจะหนากว่าอันธรรมดาอยู่ มันจะ
สมุดก็หอบมาหลายหลาย